เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เพื่อให้ทุกคนทั่วโลกค่ะ
ได้ตระหนักเห็นความสำคัญของเสือโคร่งมีการปกป้องอนุรักษ์ถิ่นที่อยู่อาศัยในธรรมชาติของเสือโคร่ง
จึงกำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี
เป็นวันอนุรักษ์เสือโครงโลกนะคะ
หัวใจของพื้นป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ
เสือโครงนะคะถือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อค่ะ
เป็นผู้ล่าสูงสุดในห่วงโซ่อาหาร
คอยควบคุมประชากรสัตว์กินพืช
รวมไปถึงช่วยรักษาสายพันธุ์สัตว์ที่ดีที่ตกเป็นเหยื่อด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะปริมาณและก็ชนิดของเหยื่อเสือโครงเนี่ย
ก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ประชากรเสือโคร่งอยู่รอดได้เช่นกัน
เสือโคร่งนะคะถือว่าเป็นดัชนีในการวัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าค่ะ
ในอดีตนะคะเสือโครงมีทั้งหมดเก้าสายพันธุ์ย่อย
ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อะค่ะคุณผู้ชม
สายพันธุ์แรกเนี่ยศูนย์พันธุ์ไปแล้วนะคะ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเสือโครงตกอยู่ในสภาพที่ใกล้สูญพันธุ์อีกด้วย
แม้ว่าจะยังไม่มีตัวเลขยืนยันชัดเจน
แต่ว่ามีการประเมินดูจำนวนของเสือโครงเนี่ยลดลงถึงร้อยละ
ซึ่งลดลงจาก หนึ่งแสนตัว
ตอนนี้เหลือเพียง สามพันสองร้อย ตัวเท่านั้นนะคะ
และก็ปัจจัยที่ทำให้เสือโครงเนี่ยลดลง

คือเหยื่อของเสือโครงถูกล่าโดยมนุษย์
อย่างที่สองคือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย
และอย่างที่สามคือการถูกล่าจากความเชื่อที่ว่า
ชิ้นส่วนอวัยวะของเสือโครงเนี่ยจะเป็นยาแผนโบราณของจีนได้
เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ
ที่เราจะต้องอนุรักษ์เสือโครง
ดูแลสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติให้ควบคู่กันไป
เพราะว่าจะเป็นตัวช่วยสำคัญที่ให้เสือโครงเหล่านี้
มีบ้านในธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
เพื่อไม่ให้เสือโครงหายไปจากพื้นป่า
และก็ให้ดำรงอยู่คู่กับโลกเราตราบนานเท่านานอีกด้วยค่ะ